มาหยิกไม่ต้องหยิกฉันคุณต้องไปหยิกคู่นี้หมั่นเขี้ยวใช่ไหม
ต้องมีอีกคู่นี้ค่ะเมซิเจกับเมพิชชนาธิ

สาวเมย์เขาเพิ่งจะไปเกาะขอบสนาม

แล้วก็มีการถ่ายรูปกับโปสเตอร์แบบ
จุ๊บโปสเตอร์แล้วก็ลงไอจีไปแล้ว
ล่าสุดสาวเมย์เขาออกมาประกาศเลยนะว่า
ถ้าเกิดใครจะอิจฉาก็ไม่ว่านะจ๊ะ

ดวลแข่งระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

ที่มีแฟนหนุ่มเจชนาทิพย์ลงแข่งขันมาหมาดๆ
สำหรับนักแสดงสาวเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ที่ใช้ช่วงเวลาว่างจากกองถ่าย
โดดไปส่งเสียงเชียร์ถึงขอบสนาม
แถมพอหวานใจนักเตะโชว์ฟอร์มดีฝีเท้าเยี่ยม
สาวเมย์ก็จุ๊บรูปโปสเตอร์หวานใจ

เรียกเสียงกริ้วกราวจากบรรดากองเชียร์ของทั้งคู่
ซึ่งล่าสุดนักแสดงสาวก็เผยถึงเรื่องนี้ว่า
ตั้งใจทำเพื่อมอบเป็นของขวัญที่แฟนหนุ่มขวาชัยชนะ

หากใครจะอิจฉาในความหวาน

แอบไปเชียร์

เราก็ไม่มีโอกาสได้ไปเชียร์เขาเลยอะไรอย่างนี้

เราก็เลยโทรหาเพื่อนว่าเราแอบไปดูทันไหม
เราเคยพูดว่าอยากให้เราไปเขาก็อยากนะอะไรอย่างนี้

เขาเล่นดีมากแล้วก็ทุกคนก็แฮปปี้ค่ะชนะด้วยค่ะ

จุบเอ่อ ให้เป็นกำลัง ใจ ก็ สี่ช่องด้วยกัน
เป็นคนขี้เล่นเราก็กุ๊กกิ๊กกันอยู่แล้วอะค่ะ
เออก็ทนหน่อยนะ
อย่าเลี่ยนเลี่ยนก็อ้วกออกมาได้ไม่ว่า
นอกจากนั้นสาวเมย์ยังเผยถึงประเด็นที่เมซี่เจออกอาการหวง
ไม่อยากให้เธอรับงานเซ็กซี่
โดยเชื่อว่าแฟนนุ่มน่าจะเข้าใจว่า
มันเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพเธอ
จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
คือเขาเขา
เวลาเขาไปทำงานบางทีมันจะมีแมกกาซีนเนี่ย

เขาจะเจอรูปเราเขาจะชอบเอามาถือ
แล้วก็ยิ้มแล้วก็ถ่ายส่งไลน์มา
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงไม่ชอบให้เซ็กซี่จริงป่ะ
เห็นยิ้มแฉ่ง เห็นไผ่แล้วก็ยิ้มส่งมา
เขาก็คงห่วงแหละแต่ไม่ได้ห้ามถึงขนาดห้ามนะ
เพราะว่าเราเองเราก็เป็นดาราแบบที่เกิดมาแบบแนวเซ็กซี่อยู่แล้วอะไรอย่าง
แต่เขาจะเป็นห่วงมากกว่าบางทีแบบไม่อยากให้โป๊เกินไป
เพราะว่าเป็นผู้หญิงก็อันตราย